โดยเจนรบก็บอกนะคะว่ามีประสบการณ์ในรายการนี้เมื่อสองปีที่แล้วที่เล่นกันที่กาตาร์
แต่ว่าในตอนนั้นค่ะยังเป็นรุ่นน้องในทีมนะคะที่มีอดิศรพรหมรัตน์ชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ธนบุญเกษารัตน์
ซึ่งมาจากทีมชาติชุดใหญ่ แตกต่างกับนักเตะในทีมชาติชุดนี้ค่ะที่หลายๆคนไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอในสโมสร
ทำให้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาจากแฟนบอลเรื่องผลงานที่อาจจะยังไม่เข้าตานัก
แต่ก็ยืนยันนะคะว่านักเตะทุกคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนคืออยากจะประสบความสำเร็จ
และทุกครั้งที่ลงสนามก็เต็มที่พยายามที่จะนำข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งเกมในวันนี้นะคะนักเตะทีมชาติไทยก็หวังจะเก็บชัยชนะ
หากเข้ารอบต่อไปได้ก็ถือเป็นการพิสูจน์นะคะว่าไทยสามารถต่อกรอนกับทีมระดับเอเชียได้เหมือนกันค่ะ
ในเวลา สิบห้า นาฬิกาค่ะไทยก็จะเจอกับเกาหลีเหนือ
ส่วนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีญี่ปุ่นเจอกับปาเลนสไตน์ค่ะ